คุณผู้ชมเห็นข่าวกันแล้วกรณีที่มีเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติทองผาภูมิไปจับพรานล่าเสือโครง
สภาพเนี่ยคือหนังเสือโครงสองตัวถูกขึงเอาไว้เนื้อกำลังย่างอยู่เลยนะคะ
ล่าสุดเที่ยงวันนี้นายพรานทั้งสี่คนมามอบตัวแล้ว
เขาบอกเขามีเหตุผลจำเป็นที่ต้องฆ่าเสือโครงสองตัวนี้
เขาบอกสี่คนนี้มีอาชีพเลี้ยงวัวและช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ย
สองเดือนที่ผ่านมาวัวของเขากับชาวบ้านถูกเสือโครงกัดกินตายไปยี่สิบกว่าตัวแล้ว
ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยต้องเอาซากวัวที่ตายนี่แหละมาล่อเสือโครง
ให้เสือโครงมาติดกับดักแล้วยิงทิ้งค่ะ
เดี๋ยวลองฟังเสียงเขาดูเนี่ยคือเหตุผลของเขา คือแค่ป้องกันป้องกัน ที่พวกผมยิงก็ไม่ใช่ว่ายิงเพื่อเอนี่นะครับ ไม่ใช่ยิงเพื่อจะมัน
เราเลี้ยงรวมๆกันแล้วหลายร้อยไหม หลายร้อยหลายร้อยครับก็เฉพาะลุงดอลเลอร์นี่ร้อยเป็นร้อยแล้วจะบอกว่า อันนี้สาเหตุที่เรายิงก็เพราะว่า ป้องกันยิงป้องกันเพื่อป้องกัน เนี่ยเขา
เขาไม่ได้มีนายทุนไม่ได้มีออเดอร์ไม่ได้มีคำสั่งอะไรนะ
แค่เขาอยากจะจัดการเสือด้วยตัวเองเท่านั้นเองนะฮะ
แต่ก็ถือว่าผิดกฎหมายแบบโอ้โหมากเลยนะครับ